หลังจากที่มีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อน

หลังจากนั้นมีกลุ่มผู้ชายเข้ามารุมทำร้ายเลยนะคะ

ที่ซอยวัดด่านสำรงจังหวัดสมุทรปราการ

มันเผยแพร่ออกไปคนที่ดูเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อ

เป็นขาใหญ่นะคะ ซอยวัดด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการเข้ามา แล้วก็มาถามก่อนนะเขายังอุตส่าห์ถามนะ มองหน้าทำ
ออภัยนะคะมึงเก๋าเหรอกินสักเม็ดไหมล่ะลูกปืนอะแค่ถามก่อนยังไม่ได้ฟังคำตอบเขาเลยว่าเขาจะกินหรือเปล่าลูกปืน
เอาซัดเข้าไปแล้วค่ะรัวหมัดทำร้ายร่างกาย

มาสมทบมารุมเตะรุมต่อยแบบ

คนที่ถูกรุมทำร้ายจังหวะหนึ่ง

เขาขอชีวิตแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล
จากนี้เขายืนยันนะคะคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เขาบอกเขาไม่รู้จักนะไม่รู้จักกลุ่มคนนี้เลย
ไม่เคยเจอหน้าไม่เคยรู้จักแล้วไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนนะคะ

ทีมข่าวเดินทางไปพูดคุยกับน้องของผู้เสียหาย

น้องชายบอกว่าตัวเองมาทำงานที่ร้านที่เกิดเหตุประมาณสี่เดือน
คืนวันเกิดเหตุย้ำว่าตัวน้องชายนะ
ตัวน้องชายเนี่ยเขามานั่งกินเหล้าที่หน้าร้าน

เขาก็มาทำงานเขาก็มาทำงานแบบนี้ตามปกติพี่ก็มากินเหล้าอยู่ที่หน้าร้าน
ขณะที่กลุ่มคนร้ายเดินผ่านมาค่ะ
เขาบอกว่าทำขวดโซดาตกแตก
หลังจากนั้นแหละกลุ่มคนร้ายก็เลยเดินเข้ามาหาเรื่อง
ว่าเครื่องขวดใส่เหรอคือเขาได้ยินเสียงเสียงขวดมันดังอะนะ
พร้อมกับหาว่ากลุ่มของเขามองหน้าถมน้ำลายใส่ด้วย
ซึ่งกลุ่มของตัวเองเขาบอกผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะ
แต่กลุ่มคนร้ายไม่เชื่อถามกันไปถามกันมา
ไม่รู้จะถามทำไมเพราะต่อไปก็ไม่เชื่อ
อกจากนี้หาเรื่องและข่มขู่บอกว่าเอาสักเม็ดไหมล่ะ

หนำซ้ำยังโทรตามเพื่อนมารุมทำร้ายตามที่ปรากฏในคลิปนี่แหละค่ะ

เครื่องขวดใส่พี่กูเลยแบบนี้ครับ
ผมก็ชี้ชี้ดูนะครับว่าขวดแตกใต้โต๊ะครับ
แล้วแกก็กลับไปอีกแล้วแกก็มาใหม่อืม
มาใหม่แล้วก็หาว่าเพื่อนผมเนี่ยอีกคนนึงอะถุยน้ำลายใส่มองเป็นแบบ

ขนาดยกมือไหว้ขอเขาแล้วเขาก็ไม่ฟัง
ไม่ครับมีล้มอีกครับเพราะมันซ้ำอีก
สักเม็ดไหมจะยิงอะไรอย่างนี้

ใจก็อยากสู้ครับแต่เขามาเยอะกว่า

ที่สถานีตำรวจภูทรสำรงเหนือ

วันต่อมาค่ะถึงไปแจ้งความอีกครั้ง
ตำรวจก็รับแจ้งแต่ว่าจนถึงตอนนี้

ผมก็กลัวเหมือนกันว่าจะกลับมาทำร้ายร่างกายผมอีกเนี่ยนะคะ

กลุ่มคนร้ายที่ไปรุมทำร้ายผู้เสียหาย
เป็นพนักงานร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าหน้าปากซอย

แล้วก็มีภาพปรากฏในกล้องวงจรปิดด้วย
ทีมข่าวพยายามเข้าไปสอบถาม
พบว่าพนักงานคนดังกล่าวที่ปรากฏอยู่ในคลิป

ทีมข่าวก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์

ซึ่งเขาก็รับนะให้ข้อมูลเพียงว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างมาไหว้พ่อไหว้แม่ที่นครปฐม
ไม่สะดวกจะให้ข้อมูลกับนักข่าว

เขาบอกแบบนี้นะมันไม่ตรงกับความเป็นจริงเลย
ซึ่งกลุ่มของตัวเองไปให้ปากคำกับตำรวจ
ที่สถานีตำรวจภูทรสำรงเหนือ
ช่วงเวลาบ่ายสามโมงพรุ่งนี้
ก็คือเดี๋ยวเขาจะไปให้ปากคำเองนี่นะคะ
เปิดเผยข้อมูลอะไรออกมาค่ะ